เช้านี้มีปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับสี่ เกิดขึ้นแล้ว
หลังจากทัพหนึ่งต้นปีจับกลุ่มไซสนะ

ทับสามจับกลุ่มเครือข่ายค้ายาไอซ์ข้ามชาติเครือข่ายนายไซสนะ
ครั้งที่สี่ครั้งนี้เป็นการตัดวงจรนักค้า
ยาเสพติดข้ามชาติเครือข่ายนายศรีศุกร์ดาวเรือง

ที่จังหวัดอุดรธานีครับ ติดตามรายงานจากคุณวิมลวันธรรมภักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ครับเชิญครับ สามสองอยู่ครับ ค่ะในขณะนี้นะคะตำรวจปราบปรามยา มีญาติมีอะไรไหม ค่ะขณะนี้นะคะตำรวจปราบปรามยาเสพติดอยู่ระหว่างการเข้าตรวจค้นนะคะบ้านของนาย
รัชพลนะคะ ซึ่งเป็นเครือข่ายของทางด้านของนายไซสนะรวมไปถึงนายศรีสุขนะคะ ซึ่งเป็นเครือข่ายยาเสพติดชาวลาวที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้
เป็นผู้ต้องหานั่นก็คือนายรัชพลนะคะ
เป็นผู้ต้องหาคนสำคัญค่ะซึ่งการเข้าตรวจค้นของตำรวจปราบปรามยาเสพติดในวันนี้
ก็ร่วมกับสิบหน่วยงานนะคะในการเข้าตรวจค้น
ที่นี่เป็นบ้านเลขที่ เก้าสิบสองทับหนึ่งสองนะคะถนนโพนพิสัยตำบลบ้านแท่นของนายรัชพล
รัฐสพลพกรนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ซึ่งก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญารัชดาภิเษกนะคะในข้อ

นะคะผู้ต้องหายาเสพติดชาวลาวคนสำคัญที่ถูกจับกุมได้ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะขณะเดียวกันก็ยัง
รถหรูนะคะของนายรัชพลนะคะที่มีการครอบครอง
ซึ่งในการเข้าตรวจค้นในวันนี้ก็พบรถหรูจำนวนสองคัน
แล้วก็รถอื่นอีกหลายคันเลยทีเดียวนะคะ
ที่มีการกำลังตรวจสอบของทางปปศอยู่ในขณะนี้ค่ะ
ซึ่งปฏิบัติการที่เข้ามาตรวจค้นในวันนี้นะคะ
ก็เป็นในส่วนของท่านพลตำรวจตรีพรชัยเจริญวงศ์นะคะ
ในการนำกำลังหน่วยกำลังต่างรวมสิบหน่วยงานนะคะ

ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ารถดูทั้งสองคันนี้นะคะ
อยู่ในความครอบครองของนายรัชพลนะคะ
ในข้อมูลการสืบสวนของตำรวจปราบรามยาเสพติด

นำเอาเงินที่ได้จากการค้ายาเสพติดเครือข่ายของนายไซสนะนะคะ
เข้ามาฟอกเงินอยู่ในประเทศไทยแล้วก็มีการโอนกลับไปให้กับ
ทางด้านของนายศรีศุกร์จำนวนกว่าเก้าสิบล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งก็อย่างที่กล่าวมาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาว่า
ธุรกิจทั้งหมดนั้นมีการนำมาผ่องถ่ายนำเงินทั้งหมดมาฟอกเงินนะคะ
ซึ่งเป็นการฟอกเงินเพื่อที่จะให้เงินที่ได้มาจากการค้ายาเสพติดนั้น
เป็นเงินที่สะอาดแล้วก็กลับไปสู่กลุ่มของนายศรีศุกร์รวมไปถึงเท้าไซสนาด้วยค่ะ
การเข้ามาตรวจค้นในวันนี้นอกจากจะได้ตัวของนายรัชพลแล้วนะคะ
ก็ยังได้ในส่วนของการควบคุมตัวนายสมบูรณ์นะคะ
ซึ่งเป็นบีดาของนายรัชพลเข้าไปในการสอบปากคำสอบสวนต่าง
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับท่านรองพรชัยนะคะว่าท่านท่านรองค่ะ
ในวันนี้ที่เราเข้ามาตรวจค้นเนี่ยค่ะการการตรวจการตรวจค้นในครั้งนี้
เนื่องมาจากการที่เราพบข้อมูลว่าตัวของนายรัชพลมีความเกี่ยวข้องกับยาเสพติดยังไงคะ
ครับก็คือมีความเชื่อมโยงครับกับกลุ่ม เครือข่ายของยาเสพติดนะครับ
ที่ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายของนายไซนะนะฮะแล้วเครือข่ายของเท้าศรีสุขดาวเรืองนะครับ
ก็มีพยานหลักฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพฤติการ
ในเรื่องของทรัพย์สินนะครับ ซึ่งมีความเชื่อมโยงกัน
เพราะฉะนั้นหลายคดีที่เรามีการจับในประเทศไทยนะครับเอ่อ
ที่ผ่านมาเนี่ยมีคดีหลักประมาณห้าคดี นะครับเราก็สืบสวนติดตาม
กลุ่มเป้าหมายต่างรวมทั้งตรวจสอบพยานหลักฐาน
ก็พบเห็นว่าตัวของรัชพลและครอบครัวเนี่ยซึ่งมีที่พักอยู่ในจังหวัดอุดร
ก็เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับในหลายกลุ่มที่ถือครองทรัพย์สิน
แล้วก็นำทรัพย์สินดังกล่าวเนี่ยไปดำเนินการ
แล้วก็มีการ ส่งมอบรายได้ส่วนหนึ่งให้กับทางกลุ่มเครือข่าย
ไม่ว่าจะเป็นเท้าศรีศุกร์หรือนายไซชนะนะครับ
เราก็ได้ขอ เอ่อเลขาปปสอนุมัติในเรื่องของ เอ่อ
ข้อหาสมคบช่วยเหลือสนับสนุนตามพรบมาตรการพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบสี่
เราขอสารออกหมายจับนะครับ ซึ่งวันนี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจเป็นทหารหรือเป็น ดี เอส ไอ เป็น
หน่วยที่เกี่ยวข้องก็เข้าร่วมตรวจสอบดำเนินการ
ท่านคะสุดท้ายเลยทรัพย์สินเหล่านี้จะถูกไปดำเนินการยังไงบ้างคะ
คือทรัพย์สินทั้งหมดในวันนี้นะครับก็เป็นธุรกรรมต้องสงสัยนะครับ
เราก็คงต้อง ตรวจสอบนะครับแล้วก็เสนอสำนักงานปปส มีคำสั่ง
ตรวจสอบทรัพย์สินนะครับซึ่งทาง ผู้ครอบครองหรือเจ้าของเนี่ย
ก็สามารถที่จะไปชี้แจงโดยนำเอกสารหลักฐานต่าง
การได้มานะครับเพื่อที่จะ ให้คณะกรรมการของทางสำนักงานปปสเนี่ย
ได้ตรวจสอบว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะครับ
เป็นเงินที่เกี่ยวพันกับ ยาเสพติดหรือไม่หรือจัดหามาได้โดยสุจริต
ก็ทางรายการก็พยายามให้ความเป็นธรรมที่สุดครับ นั่นก็เป็นการสอบถามจากท่านรองพรชัย
การเข้ามาปฏิบัติการตรวจค้นชัยยะสยบภัยรีหกสิบทับสี่ในครั้งนี้เนี่ยนะคะ
นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งจุดเท่านั้นเพราะว่าในปฏิบัติการครั้งนี้
มีทั้งหมด สามสิบเอ็ดจุดยี่สิบสาม จุดในจังหวัดอุดรธานี
ซึ่งสามารถติดตามได้ในการแถลงข่าวในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาวันนี้ค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดอุดรธานี